ช่วงนี้จะพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
มีทั้งที่จังหวัดตรังที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ขับกระบะเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าจนสลบคาพวงมาลัยเลย
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ

ดิฉันจะโปรยอีกเหตุการณ์หนึ่งพอดีเอาไปที่ตรังก่อนเลยแล้วกันนะคะ
กู้ภัยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตรงถนนสายตรังนายง
ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองตรัง
มีอุบัติเหตุรถเก๋งเฉียวชนรถกระบะนะคะ
ที่จอดอยู่ข้างท้ายพอกู้ภัยมาถึงเนี่ย
ก็มีกระบะถูกชนท้ายและด้านข้างก็ได้รับความเสียหายด้วย
เพราะดีจริงแต่ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ารถเขาเนี่ยหงายชี้ฟ้าแบบนี้เลยค่ะล้ออะ
ส่วนรถเก่งคู่กรณีก็สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิง
ชาวบ้านก็ช่วยออกมาจากรถแล้วแล้วกู้ภัยก็มาถึง
แต่ตรวจสอบเบื้องต้นเธอก็ไม่บาดเจ็บอะไรเลยเหมือนกัน

แต่เล่าให้ฟังว่าเธอขับรถอยู่

รู้สึกตัวอีกทีรถก็พลิกคว่ำอยู่กลางถนนเลย
แล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือ
พอผู้สื่อข่าวแหมเราก็ถามเก่งเนาะ
อยอะไรหรือเปล่านะ อยากรู้ไงอยาก
คือรถคว่ำขนาดนี้หงายท้องขนาดนี้เลยอะ

เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้สินะ
แต่หน้ารถยนต์เนี่ยมีพระอยู่หนึ่งองค์
หลวงพ่อพร้อมวัดจันดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนที่ตัวก็ห้อยพระสององค์
ก็เลยเอาพระมาให้ดูเนี่ยค่ะทั้งสามองค์เลยมาโชว์ดู
ก็บอกว่าก็น่าจะเป็นเพราะพระคุ้มครองนั่นแหละ
เธอก็เลยปลอดภัยดีแต่ก็ถือว่าเป็นเคราะห์ดีนะคะ
ที่เธอไม่เป็นอะไรจริงแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย
ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีแบบนี้นะคะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ดิฉันเกริ่นเอาไว้คือกระบะเสียหลัก
พุ่งชนเสาไฟฟ้าที่ถนนบายพาส
แยกท่าบาปตำบลนายงใต้อำเภอเมืองตรัง
นี่สภาพรถคือด้านหน้าชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าเลยนะคะ
เสาหลักกิโลเมตรก็ได้รับความเสียหายด้วย
ผู้ภัยก็รีบนำคนเจ็บออกมาจากตัวรถ
เป็นผู้หญิงเหมือนกันอายุสามสิบปีค่ะ
สภาพคือหมดสติค่ะพวงมาลัยแล้วก็มีเลือดไหลออกทางจมูกด้วย
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่านะคะว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วเลย
แล้วก็พุ่งชนเสาไฟฟ้าแบบไม่มีการแตะเบรกแม้แต่นิดเดียว
แล้วในรถก็มีแค่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะคะ
เบื้องต้นตำรวจคิดว่าถ้าไม่หลับในก็อาจจะทำอย่างอื่นขณะขับรถ

ก็เลยไม่ทันที่จะได้โฟกัสกับการขับรถนะคะ

เดี๋ยวต้องสอบปากคำคนเจ็บอีกครั้งเพราะว่าแน่นอนแหละ
มันมีทรัพย์สินทางราชการเสียหายทั้งเสาไฟฟ้าเสาหลักกิโลเมตรเอ่ย
ก็เดี๋ยวต้องรอคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ